บางคนเนี่ยมักจะมีคำถามเรื่องของหน้าที่การงานว่า
ช่วงนี้หน้าที่การงานจะดีไหมดวงจะเปลี่ยนไหม
จะได้เปลี่ยนงานหรือเปล่าเหมือนที่คุณชนะสงสัย
ทีนี้พูดถึงเรื่องของการอยากรู้เกี่ยวกับงาน
สิ่งที่พึ่งได้อย่างหนึ่งก็คือการดูดวงค่ะคุณ
ชาวภูไทยที่จังหวัดมุกดาหาร
เขาอยากรู้ว่าการงานของเขาจะดีไหม
เขาก็จะทำพิธีแบบนี้ค่ะ

เป็นความเชื่อของชาวภูไทยหรือว่าผู้ไทยนี่แหละ
จัดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารค่ะ
เป็นการเหยาวดูดวงด้วยเสื้อคุณ
เสื้อเนี่ยคือใช้ดูดวงยังไง
เขาจะใช้ผีรักษาของหมอยาวเนี่ยเป็นตัวเสี่ยงทาย
คือจะมีการสืบสารผ่านตัวคนที่เป็นหมอยาว
หรือนางเทียมหรือเป็นคล้ายเหมือนร่างทรงนี่แหละค่ะ
ในคลิปนี้เนี่ยเขาเหยาถามในเรื่องของการงาน
อย่างเช่นเหมือนที่คุณชนะเคยถามว่าแบบจะได้เปลี่ยนงานไหมอะไรอย่างนี้
ไม่เคยไปถามไม่อยากเปลี่ยน
เฮ้ยคุณเคยพูดกับดิฉันจำไม่ได้เหรอ
ผู้ที่ดูดวงเนี่ยจะต้องเอาเสื้อที่ตัวเองใส่แล้วก็ดอกไม้
แล้วก็เทียนหนึ่งคู่ไปให้หมอยาวนะคะแล้วหมอยาวจะนำมาทำพิธีเสี่ยงทายพอทำพิธีเสร็จแล้วหมอย
ก็จะบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนเป็นการทำนายทายทักแล้วคุณจะต้องแก้อะไรยังไงบ้างในเรื่องที่คุณอยากจะถามเรื่องที่คุณอยากจะดูคล้ายๆกับการดูดวงอะเนาะ
ก็คือเป็นการทำนายทายทักเสียงทายว่ากันไป

คนเนี่ยก็เสี่ยงทายให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ
หรือแม้กระทั่งว่าของหายคุณ
ของหายจะได้คืนไหม
หรือแม้แต่ความรักหัวใจฉันหายไป

อาการนี้จะดีขึ้นไหมจะหายเจ็บไข้ไหม
ความรักจะเป็นยังไงสุขสมหวังหรือเปล่า
เหมือนเวลาเราไปดูดวงไพ่ยิปซีในยุคสมัยนี้
แต่ว่าวิธีการทำนายทายทักเสี่ยงทายก็แตกต่างกันออกไป
ตามแต่ละท้องถิ่นแต่ละความเชื่อนะคุณผู้ชมเนาะ
ซึ่งพิธีเหยาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีสำคัญของชาวภูไทยเลยก็ว่าได้นะจ๊ะ